ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นมาตรการเฉพาะหน้า
ในการที่จะเรียกความเชื่อมั่นในการบริการกลับคืนมา
ท่ามกลางคำถามถึงอนาคตของสายการบินนะครับ
ก็ยืนยันครับว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวกับนักบินที่ถูกไล่ออก
ส่วนผลของการสอบสวนนักบิน เจ็ด คนก็จะทราบผลในอีก สอง วัน
เบื้องต้นก็พบว่านักบินสองคนไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หยุดบินประท้วง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผลสอบสวนนักบินสายการบินนกแอร์
ที่เข้าข่ายเกี่ยวข้องกับการประท้วงหยุดบิน
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พบว่านักบินสองคนไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนอีกห้าคนที่เหลือยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสองวัน
ส่วนกรณีการไล่ออกนายสานิทคงเพชร
ผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบิน
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์ระบุว่า

และยืนยันไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวตามที่นายสานิทกล่าวอ้าง
ส่วนการที่นายสานิทจะฟ้องร้องทางกฎหมาย
คนที่จนตรอกจะพูดอะไรก็ได้
เวลาคนถูกให้ออก แล้วมันจนตรอกเนี่ยพูดอะไรก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้อภัยเขาบ้างด้วย

พี่ไม่ได้มีอะไรเขานะฮะไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ
ในชีวิตเจอกันสองหน
ครั้งแรกเจอกันบนเครื่องบินก็ถ่ายรูป
ครั้งที่สองที่บอกว่าต่อยมันไม่ได้ต่อยจริงหรอกครับ
มาเรียกไปแอบสูบบุหรี่ด้วยกันแล้วก็คุยปัญหา
แต่มันวิธีการมันก็ฮึดฟัดฮึดฟัด

แล้วก็ไม่มีอะไรที่มัน personal เลย
นายพาธีย้ำว่านักบินของนกแอร์ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ คน
ได้มาตรฐานสากลมีจำนวนเพียงพอกับเส้นทางบิน

และไม่มีนักบินที่มีชั่วโมงบินเกินกำหนด

ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารประมาณ สามพัน คน

ยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปกติที่ร้อยละ

เปิดให้บริการตามปกติทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เที่ยวบิน
แต่บางเส้นทางจะส่งต่อผู้โดยสาร
ให้สายการบินพันธมิตรรวม สิบสอง เที่ยวบิน

ไทยไลออนแอร์เส้นทางหาดใหญ่ สี่ เที่ยวบิน

จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้

ว่าจะต้องมารอกันหลายร้อยคน

เป็นเคาน์เตอร์ของ นกแอร์มาเช็คอิน
ก็มีจุดครับอาจจะไม่ทั่วถึง
บางท่านอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะครับอาจจะน้อยไปนิดนึง

นายสนองมิ่งเจริญนายกสมาคมนักบินไทย
เรียกร้องให้ภาครัฐจัดตั้งสภาวิชาชีพนักบิน
เพื่อเป็นองค์กรกลางในการแก้ปัญหาเมื่อเกิดข้อพิพาทระหว่างนักบินกับนายจ้าง
รวมทั้งดูแลและควบคุมความประพฤตินักบินให้เป็นไปตามจัญญาบัน
ซึ่งสมาคมนักบินไทยได้จัดหาทนายความช่วยเหลือนักบินนกแอร์ทั้ง เจ็ด คน
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน